ท่านผู้ชมครับท่านที่มีสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ในมือ
ที่ท่านซื้อเอาไว้เนี่ยนี่คืองวดที่ความจริงแล้วต้องออกรางวัลตั้งแต่หนึ่งเมษายน
ผู้ค้าสลากเขาก็ไปร้องขอทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตั้งแต่ตอนนั้นบอกว่าโอ้โหพอเจอโควิดสิบเก้าเข้ามาเนี่ย
มาตรการหลายสิ่งหลายอย่างที่รัฐบาลบอกเอาไว้ก็ทำให้การขายมันลำบาก
คนออกจากบ้านไม่ได้ไปไหนไม่ได้ก็ไม่ออกไปซื้อลอตเตอรี่
คนมาซื้อก็ลำบากนะฮะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ประชุมคณะกรรมการกันไป
ก็มองว่าส่วนหนึ่งก็เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
เวลามาซื้อมาขายมาหยิบมาจับกันเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยเลื่อนการออกรางวัลของงวด
ที่จะต้องออกหนึ่งเมษายนไปเป็นสองพฤษภาคม
เพราะว่าหนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาติ นะฮะ ใช่ค่ะ
เวลาก็ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยแต่วันนี้สมาพันธ์คนพิการผู้ค้าสลากแห่งประเทศไทย
ไปที่กรมสรรพสามิตรและสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ไปยื่นจดหมายถึงประธานคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
นายพัชระอนันตสิน
ขอให้พิจารณาเลื่อนการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
จากสองพฤษภาคมสองห้าหกสามออกไปอีก
ไปเป็นสิบหกพฤษภาคม

มาตรการหลายสิ่งหลายอย่างของรัฐบาลที่ออกมาณขณะนี้เนี่ย

ในการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า
หลายสิ่งหลายอย่างถ้าคลี่คลายได้
มันอาจจะผ่อนปลนแล้วก็

จุดสิ้นสุดคือสามสิบเมษายน

เปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นได้มาค้ามาขายอะไรกันเนี่ย
แต่เขามีเวลาขายวันเดียวคือหนึ่งพฤษภาคม
คือตอนนี้อาจจะขายได้แต่มันก็คือสภาพการแบบนี้

คนขายเองก็ไปขายลำบากอะไรพวกนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งพฤษภาคมเนี่ย

คือตอนนี้ขายไม่ได้เลยใช่ไหม
พฤษภาคมเนี่ยมีเวลาขายวันเดียวแล้วหวยออก

เขาก็มองว่าเวลามันสั้น

ส่วนใหญ่คนซื้อลอตเตอรี่เขาซื้อใกล้วันออกรางวัล
ก็รอก่อนสิรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวคนอาจจะเออออกมาช่วงที่ไม่ใช่เคอร์ฟิลล์ค่อยออกมาซื้ออะไรแบบนี้
แต่นั่นแหละเขาบอกว่า ถ้าเกิดจะเลิกเคอร์ฟิลล์จริงหรือว่าเปิดห้าง
เปิด ถนนหนทางอะไรกลับมาเหมือนเดิมจริงเนี่ย เริ่มหนึ่งพฤษภาคมแล้วเขาขายวันเดียวเขาไม่พอไง
อ่าเขาอยากให้อันเลื่อนไปออกนู่นเลยได้ไหมสิบหกพฤษภาคมเลยได้ไหมอ่าอ่า
เอาอย่างนั้นเลยได้ไหมนะ ก็ ลองฟังเสียงเขาก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวดูว่าอ่าคนคนซื้อเขาจะว่ายังไงอ่า
แล้วก็สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาจะว่ายังไง
ถ้าออกวันที่สองใช่ไหมฮะเลื่อนวันที่สองทางห้าง
หรือว่าปาดเปิดเมืองวันที่สิบสองเมษาแต่ตอนนี้ปิดไปเปิดวันที่สามสิบเมษา
ซึ่งเราไม่มีเวลาขายเลยครับเพราะว่าเราออกมา
ก็ไม่รู้จะไปขายให้ใครเพราะว่าทุกคนอยู่แต่ในบ้านแล้วก็
เสี่ยงทุกคนกลัวครับตอนนี้กลัวกันหมดเราก็กลัวครับ
แต่ถ้าไม่เลื่อนให้เราเราก็ต้องเสี่ยงออกมาขายครับ
เพราะว่าโควิดเราก็กลัวครับแต่ว่าครอบครัวเราต้องกินต้องใช้
ถ้าเราไม่ออกมาขายทุนพวกเราที่มีอยู่นะฮะ
มันก็จะจมอยู่กับลอตเตอรี่เราก็ไม่สามารถเอาทุนไปซื้องวดต่อไปได้
เราก็ต้องเสี่ยงฮะเพราะว่าผมมองว่าถ้าไม่เลื่อนให้เราเนี่ย
คนที่ป่วยหรือว่าคนที่เสี่ยงกักตัวอยู่สิบสี่วันเนี่ย
ทุกคนก็ต้องแข็งใจออกมาขาย อืมคือเขามองว่าตอนที่เขาขอเนี่ย
ขอให้เลื่อนเนี่ยตอนนั้นมาตรการต่างในการที่จะปิดห้าง
ปิดร้านค้าร้านขายเนี่ยคือเขามีกำหนดไปถึงสิบสองเมษายน
ใช่ไหมหลังจากนั้นก็มีการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน
พรกรฉุกเฉินมาตรการต่างเขาก็ยืดไปถึงสามสิบเมษายน
ถ้าสามสิบเมษายนจบจริง เขาก็มีเวลาขายวันเดียว ค่ะ
ถ้าขายได้น้อยไอ้ทุนเนี่ยมันอยู่ในนี้แหละในโคต้าที่ได้สลากมานี่แหละ
มันก็ไม่มีเงินไปซื้องวดใหม่สลากของงวดอื่นอีกที่จะเป็นงวดต่อต่อไป
ก็เลยอยากขอเลื่อนให้ไปออกสิบหกพฤษภาคม
แต่คุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งข้อความมาบอกว่าเลื่อนไม่เลื่อนอาจจะไม่เกี่ยวหรอกมั้ง
ด้วยความที่การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าคนก็ไม่มีสตังค์จะไปซื้อ
แล้วบางทีคุณขายลอตเตอรี่เกินราคาขายแพงไปอีกเขาก็ไม่ซื้อ
เขาเก็บสตังค์ไว้กินข้าวไว้ใช้จ่ายแบบจำเป็นดีกว่าอะไรแบบนี้
ก็ในมุมของในมุมของประชาชนที่เราได้ไปสอบถามความเห็นนะฮะ
อย่างมีอยู่ท่านหนึ่งเนี่ยเขาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นประจำอยู่แล้วโดยปกติเนี่ย
บอกว่าไม่เห็นด้วยหากจะเลื่อนไปอีก
เพราะว่าตัวของคนซื้อเองเนี่ยเขาก็ไม่อยากเก็บสลากไว้กับตัวนาน
บางทีเก็บไว้นานลืม เก็บไว้ไหนก็ไม่รู้ เอานี่
ที่อยู่ในมือเนี่ยความจริงต้องออกหนึ่งเมษายน
ซึ่งเขาซื้อกันตั้งแต่ก่อนหนึ่งเมษายนเนี่ยซื้อตั้งแต่กลางเดือนมีนา
ลืมไปแล้วว่าซื้อเลขอะไรลืมไปแล้วว่าเก็บไว้ไหน
ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่าหรือว่าจะอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ

ไม่เพียงพอว่ะเพราะว่าที่จะขอเลื่อน มันไม่เกี่ยวกันเลยว่าขายได้ไม่ได้ มันอยู่ที่คุณขยันเดินขายคุณก็ขายได้ คนซื้อเยอะแยะ แล้วนี่คนพวกลูกค้าที่ซื้อลอตเตอรี่คนเป็นสิบสิบใบอะ
อย่างนี้เขาก็ไม่แย่เหรอเลื่อนไปเรื่อย
ไม่อยากให้เลื่อนแล้วค่ะอยากให้ออกเลยค่ะ
เพราะว่าบางคนเก็บไว้นานไม่รู้ว่าไปเก็บไว้ที่ไหนหาไม่เจอ
แล้วบางคนพอกำหนดออกอย่างนี้แล้วมาดูวันที่หนึ่งเมษาใช่ไหมคะ
พอเห็นว่าเป็นหนึ่งเมษาเลยสิบเลยหนึ่งเมษาไปแล้วเนี่ยคิดว่าหวยออกแล้ว
บางคนก็คนแก่ไม่รู้ขยำทิ้งเนี่ยพอสิ้นเดือนเดี๋ยวคนก็ต้องซื้อกันแล้วใช่ไหม
อย่างวันที่สามสิบเนี่ยเงินออกหรือวันที่หนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องซื้อแล้วว่าหวยออกวันที่สอง
ทีนี้พอเขารู้หวยเลื่อนไปวันที่สิบหกคนก็ไม่อยากซื้อแล้ว
แล้วถ้าเลื่อนไปวันที่สิบหกกลางเดือนเงินก็ยังไม่ออกแล้วใครจะมาซื้อ
คุณพี่ท่านเมื่อสักครู่นี้เป็นไงมีอยู่ในมือเนี่ยโอ้โห
ก็คือรอลุ้นอยู่ไงซื้อเก็บไว้แล้วอะ
ใช่หลายคนเขาบอกนะฮะคือประชาชนหลายคนเขาบอกว่านี่ก็เป็นความหวังของเขา
โดยปกติเป็นความหวังอยู่แล้วใช่ไหมของคนที่ว่าเราก็ลุ้นนี่แหละรางวัลที่หนึ่งเดือนละสองครั้ง
ตอนนี้เศรษฐกิจยิ่งแบบซบเซาจากโควิดสิบเก้าแบบนี้อยู่เนี่ย

ขอลุ้นรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้างได้ไหมเนี่ยนะสองตัวสามตัวก็ยังดี
เลขหน้าเลขหลังอะไรเนี่ยจะออกมาเนี่ยนะฮะ
เอาเป็นว่าทางคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันนี้ที่มีการรับหนังสือกันไปเนี่ย
เดี๋ยวจะประชุมพุธสิบห้าเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยววาระนี้จะเข้านะครับ
ว่าตกลงแล้วจะเลื่อนให้ตามคำร้องขอหรือไม่ อีกเรื่องหนึ่งที่ทางประธานคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
อาจจะต้อง มีวาระในการนำมาศึกษาพิจารณาร่วมกันไปด้วยเลยเนี่ยก็คือการขายสลากออนไลน์ ก็อาจจะมาหารือกันไปเลย นะครับ ค่ะ อา